ไปดูเรื่องนี้เดี๋ยวจะพาไปลงใต้ไปที่จังหวัดสตูน

แต่เนี่ยจะพาไปกินผลไม้
เขามาแข่งกินผลไม้กัน

เร็วเร็วเร็วเร็ว
เร็วให้กินเร็วมากินเอง

นี่ค่ะโอ้โหอมเงาะไปสามลูกแล้วในปากน้องคนนี้
น้องลูกเปลือกเงาะกินไม่ได้
เขาไม่ได้กินเขาเอาฟันนี่แหละงับเพื่อกัดเอาเปลือกออกมา
คือแกะมันช้าทั้งมือทั้งปากคือช่วยกันแกะหมดเลย
เขาต้องแข่งกินกันเป็นการวัดความสามารถ
แล้วงานนี้เปิดโอกาสให้ทั้งเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิง

ใจเย็นนะลูกนะใจเย็นโอ้โห ใจเย็นเนอะ

เพื่อเป็นการสร้างความสมัครสมาธิสามัคคีให้กับชุมชน
การแข่งขันครั้งนี้เขามีกติกาอยู่ว่า
ให้ผู้แข่งขันกินเงาะยี่สิบลูก
และมังคุดสิบลูกใครหมดก่อนชนะไปเลย
เดี๋ยวนะเงาะยี่สิบลูกนี่น่าจะเป็นหลายโลนะฮะ

ก็เฉียดโลอยู่นะดิฉันว่านะว่าโลนึงอะ
แล้วมังคุดอีกสิบลูกนี่ก็โลกว่านะเอาจริง

ให้กินแต่ผลข้างในนะเปลือกไม่ต้องกิน
นี่แหละครับอย่างที่ผมบอกทั้งชายและหญิง
เขาก็มาแข่งขันสารพัดเทคนิคจะกินแล้วครับ

ระวังลูกระวังเม็ดติดคอค่อยเคี้ยว
เอ้าแต่ละคนก็สุดล่ะครับ
ส่วนรุ่นผู้ใหญ่เขาก็มีนะ

อยากดูผู้ใหญ่เขาแข่งไหมว่าเขากินอะไร รุ่นใหญ่หน่อยสิ
ไปดูรุ่นใหญ่เขาแข่งกินอะไรครับ
ย
บอกเลยกินแค่เงาะกับมังคุดมันธรรมดาไป

ผู้ใหญ่ต้องแข่งกินทุเรียนอย่างนี้
ก้มลงไปกินในลูกเลย ให้ปอกเองหรือเปล่าทุเรียนเนี่ย
ต้องก้มกินอย่างนี้เพราะที่นี่สตู

แล้วดูการกินคุณเคยเห็นเขากินทุเรียนจากเปลือกแบบนี้ไหม

เออพี่ครับอดหยากทุเรียนมาจากไหนฮะ
ไงเราก็ต้องรีบกิน

โอ้โหดูสิครับแหมเอาหน้าจมลงไปในทุเรียน

คุณพี่เขาจะไม่อยากกินทุเรียนไปอีกนาน
บอกเลยว่าพี่คนที่ใส่หมวกคนนี้เนี่ย

ชื่นชมในเทคนิคในการกินของพี่เขา

วันได้เลยละกัน นี่พี่เขาตั้งใจมากจริง
โอ้โหดิฉันชอบสายตาความมุ่งมั่นและความพยายามของพี่จริงค่ะ
หลังจากวันนั้นก็คือเลิกกินทุเรียนไปเลย
กินทุเรียนทั้งอำเภอ

โอ้ต้องพักก่อนนะร้อนในอยู่ตอนนี้ เงาะด้วยทุเรียนด้วย

เรื่องของเรื่องเนี่ยทั้งเงาะทั้งมังคุดแล้วก็ทุเรียนที่เขามารับประทานกันเนี่ย
ก็เป็นของขึ้นชื่อของสตูนของทางภาคใต้อยู่แล้ว ที่อำเภอนั้นด้วย

ช่วงนี้แบบผลไม้ออกเยอะไง
ก็เลยมาแบ่งกันทานเหรอแบ่งกันทาน
แบ่งกันแข่งขันแล้วก็กินกันไปด้วย